สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากนี้เป็นต้นไปคาดการณ์ว่าอุณหภูมิทั่วไทยนั้นจะไต่ระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
อากาศที่ร้อนละอุแบบนี้นอกจากจะส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์อย่างเราๆแล้ว
ยังส่งผลโดยตรงนะครับต่อสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใต้ทะเลอย่างปากการังที่เห็นอยู่ณขณะนี้
สีขาวแบบนี้เรียกว่าปรากฏการณ์ปากการังฟอกขาวนะครับ
ที่ตอนนี้เริ่มปรากฏให้เห็นในหลายจุดในบริเวณพื้นที่ทะเลฝั่งอันดามันบ้านเราแล้ว
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าปากการังฟอกขาวนั้นถือว่าเป็นหนึ่งปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้นะครับ
ไม่ได้หมายความว่าปากการังตายนะครับแต่ว่าอยู่ในภาวะที่อ่อนแอเสื่อมโทรมนะครับ
และมีโอกาสที่จะเสื่อมโทรมถาวรแบบนี้ถ้าหากเราไม่ช่วยกันดูแลรักษานะครับ
เพราะว่าตอนนี้มีปัจจัยหลายอย่างเลยทีเดียวที่เอื้อต่อการเสื่อมโทรมเป็นอย่างมากนะครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าสำหรับปะการังนั้นถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากการอยู่รวมกันระหว่างปะการังกับสาหร่ายขนาดจิ๋วนะครับ
ที่เรียกว่าซูแซนเทอรี่นะครับซึ่งซูแซนเทอรี่เนี่ยนะครับถือว่าเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้ปะการังที่เราเห็นนั้นมีสีสันสวยงาม ทั้งคู่ก็ร่วมกันสร้างก้อนปะการังหินปูนสีขาวที่อยู่ด้านในครับปะการังก็เคลือบอยู่ด้านนอก
แต่เมื่อน้ำทะเลเกิดการผิดปกติเกิดขึ้นก็คือมีอุณหภูมิน้ำทะเลสูงผิดปกติครับก็จะทำให้ซูเซนทอรี่หรือว่าสาหร่ายนั้นหลุดออกมาครับสิ่งที่เราเจอก็จะเห็นก้อนสีขาวของหินปูนที่อยู่ด้านในโผล่ออกมานี่แหละครับเรียกว่าปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวนะครับและถ้าหากน้ำทะเลร้อนมากแล้วก็ร้อนติดต่อกันหลายวันก็อาจจะ

การตรวจสอบเนี่ยนะครับก็พบว่าตอนนี้อุณหภูมิบริเวณตามริมชายฝั่งโดยเฉพาะอันดามันนะครับตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตเรื่อยยาวลงมาอุณหภูมิทะลุ สามสิบ องศาเซลเซียสแล้วนะครับ
โดยถ้าหากเราตรวจสอบดูจะสังเกตว่า
อุณหภูมิบริเวณฝั่งอันดามันนั้นแตกต่างจากฝั่งอ่าวไทยอย่างชัดเจนนะครับ
นี่ถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวที่หลังจากนี้เป็นต้นไป
ต้องจับตาอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาว

อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้อุณหภูมิน้ำทะเลบริเวณดังกล่าวนั้นสูงขึ้นแบบนี้
คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ที่นี่ครับจับตาเตือนภัย
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ